เหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันพระสบดีที่สี่มกราคมที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะ
แต่ว่าเรื่องมันมาดังในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ามีการเผยแพร่คลิปภาพเหตุการณ์ของผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ
อยู่ที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในลักษณะปกติธรรมดา
เพราะเดินแก้ผ้าไปมาแบบนี้
เราขออนุญาตเซ็นเซอร์ของสงวนไว้หน่อยนะครับ
เพราะว่าเขาเดินอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คนและผู้โดยสารมากมายในท่าอากาศยานนะครับ
แต่ว่าข่าวนี้มันดังขึ้นมาเพราะว่าหลายคน
ก็นอกจากสงสัยว่าผู้ชายคนนี้ทำไมเดินแก้ผ้าแบบนี้แล้ว
แต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมตัว
เพราะว่าภาพบางช่วงมีการเข้าไปชาร์จตัวด้วย
จุดใกล้ชาร์จตัวกระโดดขี่กระโดดอะไรอย่างนี้
พยายามขัดขาเขาให้ล้มลงอะไรอย่างนี้ครับ
เขาว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุหรือรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็มาตัวโล่งเลยนะไม่มีอาวุธ
มี มีอาวุธบางส่วน

ใช่เอาคุณว่ากันไปนู่นนะฮะ
แต่ว่าโลกโซเชียลเขาก็ถามถึงทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คราวนี้ทางท่าอากาศยานเขามาตอบแล้วนะครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เพราะว่ามีผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัศน์
ลุ้มคลั่งเดินเปลือยกายบริเวณหน้าห้องน้ำ
หลังจุดตรวจค้นสัมภาระติดตัวผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ
ถ้าเป็นคุณเห็นเนี่ยคุณทำไงดีอ่า ไปช่วยเอาผ้าไปคลุมให้เขา วิ่งหนีหรือว่ารอเจ้าหน้าที่มาดูนะฮะจากนั้นเจ้าหน้าที่ มาวิ่งหนีวิ่งหนี
ษาความปลอดภัย หก นายเนี่ยพร้อมด้วยตำรวจภูธรสาคูตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เจ้า
หน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยว

จำเป็นต้องควบคุมสถานการณ์
และป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
กับผู้โดยสารท่านอื่นและความเสียหายต่างๆรวมถึงภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศด้วย เออ เพราะว่าผู้โดยสารผู้คนนี้ไม่ยอมสวมเสื้อผ้าแล้ว ก็ยากต่อการจับกุมนะครับซึ่งภายหลัง อ๋อ มีความจำเป็น มีความจำเป็นจริงๆค่ะ
การจับกลุ่มเจ้าหน้าที่นำตัวชายคนดังกล่าวนั่งสงบสติอารมณ์
บริเวณศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาชั้นหนึ่ง
อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศท่าอากาศยานภูเก็ต
เอาเสื้อเอาผ้าใส่ให้เขาเรียบร้อยนะฮะ
ภายหลังว่าเป็นชาวเกาหลีใต้ถือหนังสือเดินทางประเทศสหรัฐอเมริกา
โดยรอจนกว่าผู้โดยสารคนนี้จะได้สติกลับคืนมา
พอได้สติแล้วผู้ชายคนนี้ให้การว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าทานยาปลุกอารมณ์ทางเพศมาเกินขนาด

แต่ที่เดินไปโท่งโจ๋งครึ่มแบบนี้เนี่ยไม่รู้สึกตัวนะ
ไม่รู้สึกตัวเขาบอกเป็นฤทธิ์ของยา
และยินดีชดใช้ค่าเสียหายต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยการท่าอากาศยานภูเก็ตยืนยันนะครับว่า
ไม่มีนโยบายใช้ความรุนแรงในการเข้าจับกลุ่มผู้โดยสารในทุกกรณี
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการทุกอย่าง
เป็นไปตามหลักสากลและที่สำคัญที่สุด
ความปลอดภัยของผู้โดยสารท่านอื่น
นั่นสิและความปลอดภัยของท่าอากาศยาน